มาดูคดีฆาตกรรมในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
เมื่อคืนที่ผ่านมาผู้บัญชาการตำรวจนครบาน
ลงพื้นที่ในการตรวจสอบเหตุนี้นะครับ
เป็นเหตุฆาตกรรมสาวลูกสองในทาวน์ฮาวส์ย่านหนองจอก
คาดว่าผู้ที่ก่อเหตุคือสามี
ซึ่งเป็นชาวปากีสถานเป็นสามีใหม่นะครับ
ตำรวจนครบานหนองจอกรับแจ้งเหตุหญิงถูกฆ่าอย่างทาบรุณ
ภายในทาวน์ฮาวส์สองชั้นหมู่บ้านกิติชัยวิลล่า

จึงได้ประสานเจ้าหน้าที่มูลที่ร่วมกระตันยู

โดยพลตำรวจโทสานิทมหาธาวรผู้ประชาการตำรวจนครบาล
ก็ได้เดินทางไปร่วมตรวจสอบที่เกิดเหตุด้วยตนเองนะครับ

พบศพนางนพัดศรปาธานอายุ สามสิบเก้า ปี

มีบาดแผลถูกทำร้ายด้วยของมีคม
ทั้งที่ข้อมือแล้วก็ใบหน้าถูกฟันหลายแผลนะครับ
ในห้องน้ำพบคราบเลือดจำนวนมาก
มีมีดปลายแหลมยาวสิบนิ้วตกอยู่
ว่าเป็นอาวุธที่ใช้ในการสังหาร
ผู้บัญชาการตำรวจนครบานบอกว่าจากการสอบสวน
พบว่าบ้านหลังนี้มีคนอยู่ด้วยกันสี่คน
ก็คือมีผู้ตายนะครับสามีใหม่ชาวปากีสถาน
แล้วก็มีลูกติดสามีเก่าอีกสองคน
ก่อนเกิดเหตุช่วงบ่ายเพื่อนบ้านได้ยินเสียงของการทะเลาะกัน
กระทั่งเห็นสามีใหม่ซึ่งเป็นชาวปากีสถาน
เดินออกมาจากบ้านแล้วก็หายตัวไป
จนกระทั่งมาพบศพของหญิงสาวดังกล่าวนะครับ
จึงอยากฝากให้นายเมียนวากัสอามัติ
อายุยี่สิบเจ็ดปีชาวปากีสถานสามีใหม่ผู้ตายเนี่ย
มาพบตำรวจโดยเร็วอันนี้ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกนะครับ
ด้านของลูกชายผู้เสียชีวิตอายุสิบห้าปี
ซึ่งเรียนอยู่ชั้นมสี่ก็ให้การบอกว่า
พอเลิกเรียนกลับมาบ้านตอนสี่โมงเย็น
แต่ว่าบ้านล็อกเข้าบ้านไม่ได้
ก็เลยนั่งรอพี่สาวอยู่หน้าบ้านจนถึงสองทุ่มสองทุ่ม
ตัดสินใจกันปีนเข้าไปทางหลังบ้าน
ปรากฏว่าภาพที่เห็นคือเห็นแม่นอนจมกองเลือดเสียชีวิต
ตัวเองได้แต่ออกมาวิ่งวิ่งออกมาจากบ้าน
ร้องให้เพื่อนบ้านช่วยและท้ายที่สุดก็แจ้งตำรวจนะครับ
เรื่องต้นกล้องวงจรปิดของเพื่อนบ้าน
สามารถจับภาพของนายเมียนวากัสอามัติไว้ได้
ขณะที่ออกจากที่บ้านที่เกิดเหตุ
แล้วก็ตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบกล้องวงจรปิดตัวอื่นนะครับ
เพื่อหาเส้นทางในการหลบหนีต่อไปครับ